ผู้โดยสารรถประจำทางก็เอือมระอาเลยคุณ
เมื่อคนขับหัวร้อนพนักงานหัวร้อนของรถเมย์สองสาย
ลงมาตีกันกลางท้องถนนเลย
ไปดูคลิปเหตุการณ์กันก่อนนะครับ
เพราะว่ามีคนเห็นเหตุการณ์ถ่ายเอาไว้ได้
แล้วมาโพสต์ในโลกโซเชียลไปดูคลิปนี้กันนะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมเป็นคลิปที่ได้รับการแชร์
โดยสมาชิกทวิตเตอร์นะครับ
แบงค์คามิคุณไข่เขาแชร์มาแบบนี้
เขาบอกว่าเป็นภาพเหตุการณ์ระหว่างโชเฟอร์รถเมษายสี่สิบและสายห้าสิบ
ลงไม้ลงมือทะเลาะวิวาดกันบนถนนอิสรภาพ
โดยเพราะว่ามีอาวุธอยู่ในมือวิ่งไปรอบถนนแบบนี้เลยนะครับ
ผู้โพสต์เขียนข้อความไว้แบบนี้คุณ
จันเช้าเวลาเร่งด่วน
อากาศร้อนคนก็ร้อนอารมณ์ก็ร้อนตามไปด้วย
สายสี่สิบกับห้าสิบหกปาดหน้ากัน
แล้วก็เป็นดังที่เห็นเวลาประมาณเก้าโมงกว่า
หน้าบิ๊กซีอิสรภาพกรุงเทพ
ชีวิตดีที่ลงตัว

คือคนโพสต์เขาก็ประชดไว้แบบนี้แหมเช้าวันจันทร์
งานการไม่ทำกันแล้วเหรอคะ สงสัยมีเงินเหลือเก็บเยอะนะ นั่นสิ
คนโพสต์ยังบอกว่าวอนผู้เกี่ยวข้องช่วยตรวจสอบให้ด้วยครับ
ไม่รู้จะส่งคลิปหลักฐานทางไหน
แต่ตอนนี้คลิปหลักฐานนี้แพร่กระจายแล้วแล้วก็ออกสื่อต่างแล้วนะครับ

ทางด้านของขอสมกได้ตรวจสอบแล้วนะ
พบว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน

ขอสมกลงโทษพนักงานขับรถมินิบัตรสาย สี่สิบ
ที่ก่อเหตุทะเลาะวิวาสกับพนักงานขับรถมินิบัตรสาย ห้าสิบหก
จำนวนสองคันบนถนนอิสรภาพ
โดยสั่งพักการปฏิบัติหน้าที่พนักงานขับรถคนที่ก่อเหตุ
และพักการเดินรถโดยสารทั้งสามคัน

คือตั้งแต่วันที่ สิบสอง คือวันนี้ถึง สิบสี่ พฤศจิกายนนี้
พร้อมลงโทษปรับบริษัทพัชรบัสจำกัด
แล้วก็บริษัทกิจประพลจำกัดบริษัทละ ห้าพัน บาทด้วยนะครับ
โอ้โห อ่า

เอือมค่ะเห็นอะไรแบบนี้นะ